บ้านหลังหนึ่งที่หัดใหญ่นะฮะเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุสามสิบสี่ปี
เธอบอกว่าอยู่คนเดียว แล้วก็มีเพื่อนบ้านที่เป็นผู้ชายเนี่ยแอบมาส่องเนี่ยสามปีแล้ว
นี่นะฮะทั้งกลางวันทั้งกลางคืน นี่ประตูรั้วบ้านนะครับ
แล้วอยู่อยู่เนี่ยเปิดประตูแล้วก็เดินเข้ามาเลย นี่เห็นไหมฮะ
ค่อยดันค่อยดันแล้วก็ เดินเข้ามา
นี่เหมือนกับตอนมาดูอยู่ก่อนนะฮะอันนี้ตั้งแต่ปีหกสามนะครับ
เจ้าของบ้านชื่อคุณพิญญาดาอายุสามสิบสี่ปีนะฮะเป็นชาวตะบนควนลัง
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เธอก็มาร้องทุกข์กับผู้สื่อข่าวนะ
บอกเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นผู้ชาย อยู่ห่างกันไม่ถึงยี่สิบเมตร
มีหลายครั้งหลายหนปีนกำแพงเข้ามาในบ้านก็มี
มายืนจ้องมองที่หน้าต่างในตัวบ้านก็มีเจอมาสามปีแล้ว
ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนี่รั้วหลังบ้านนะฮะ
แล้วเธออยู่บ้านคนเดียวซะด้วย นี่นะครับ ค่ะ
ตั้งแต่สิบตุลาหกสาม ตอนนั้นแปดโมงเช้า ปีนมาทางรั้วหลังบ้านมาป้วนเปี้ยนอยู่ตรงโรงจอดรถ
ต่อมาเนี่ยกลางดึกแปดกุมภาพันธ์ปีหกสี่ มาวนเวียนที่โรงจอดรถอีกรอบนึง
พยายามจะบิด ลูกบิดประตูบ้านด้วย นี่นะฮะ
ล่าสุดนะครับสดร้อน
ตุลาที่ผ่านมาปีหกห้าคนเดิมฮะปีนรั้วบ้านเข้ามาตอนเกือบห้าทุ่ม
เธอบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยห้องนอนเธออยู่ตรงโรงรถตรงนี้เลยนะฮะ
คือถ้ามายืนยืนส่องหรือเปิดประตูเข้ามาได้นี่คือห้องนอนเธอเลย
พอเห็นเหตุการณ์แบบนี้เธอบอกเธอต้องย้ายห้องนอนนะฮะต้องหนีไปอยู่ห้องที่มันปลอดภัยกว่านี้
แต่มันก็กลายเป็นว่าใช้ชีวิตได้แบบไม่ปกตินะครับหวาดระแวงไปหมด
ทำงานกลับมาก็ต้องแบบปิดบ้านแน่นหนาไม่กล้าเปิดประตูหน้าต่างอะไรไว้เลย
ไม่กล้าออกนอกบ้านด้วย เพราะไม่รู้ว่า เขาเป้าประสงค์เนี่ยมาที่ตัวคนในบ้านมากกว่าด้วยหรือเปล่า
หรือจะแค่มาส่องแล้วก็มองเข้าไป ถามว่าเออแล้ว ไม่ไปบอกทางฝั่งครอบครัวผู้ชายคนนี้เขาล่ะ
หรือไปบอกเจ้าตัวเขาล่ะเธอบอกว่าเคยไปบอกแล้วนะไปบอกครอบครัวของผู้ชายคนนี้เขาแล้ว
แต่นิ่งเฉยกันหมด ไปแจ้งตำรวจแล้ว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เนี่ยก็ยังเจอแบบนี้อยู่ตลอด ค่ะ
ต่อบุคคลเนาะเพราะว่าทุกครั้งที่เราเข้าบ้านอะเขาจะแอบมองตลอดเป็นผู้หญิงที่ที่อยู่คนเดียวกลับมาตอนเย็นเนี่ยมัน
ต้องรีบรีบเข้าบ้านนะคะตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า อะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อะสามปีแล้วที่เราเจอแบบนี้คือระแวงอะเอาจริงๆคือแบบกลับบ้านมาคือนอนไม่หลับ เหมือนแจ้งไปโอเคแหละ เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาว่ายังไงบ้างฮะ
บอกว่าหลังจากที่เกิดเรื่องครั้งล่าสุดนี่นะฮะในปีนี้นะครับ
ไปแจ้งความตำรวจสพหัดใหญ่แล้วนะครับตำรวจก็ไปคุยกับบ้านของผู้ชายคนนี้แล้วนะฮะ
ไปเมื่อวานนี้นะแล้วก็จะนัดให้ทางคุณพิญญาดาเนี่ย
ไปให้ปากคำอีกครั้งหนึ่งนี่จากการตรวจสอบนะครับ
ว่าสิบตุลาคมหกสามผู้ชายผู้ก่อเหตุอายุสี่สิบนะฮะ
เขาเคยถูกแจ้งข้อหาบุกรุกมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
แล้วสิบแปดกุมภาหกสี่คดีเนี่ยไปถึงศาลศาลตัดสินจำคุกหนึ่งปีนะ
ซึ่งนายสุวัชชัยเนี่ยสารภาพสารก็ลดโทษจำคุกเนี่ยเหลือสองเดือนปรับ ห้าพัน บาท
แต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาหนึ่งปี

เขาแจ้งความตั้งแต่ครั้งแรกที่มาก่อเหตุปีนเข้าบ้านเขาสิบตุลาหกสามอะ
มีคำตัดสินออกมาสิบแปดกุมภาหกสี่แต่นี่ก่อเหตุตลอดเลยนะฮะ
เป็นการทำความผิดซ้ำนะครับทางภูมิกับการสพหัดใหญ่
พันตำรวจเอกอัครวุฒิธานีรัตน์บอกว่าสั่งให้ตำรวจเนี่ย
ไปนำตัวมาดำเนินคดีผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุดแล้วนะฮะ
เดี๋ยวจะเพิ่มความถี่ในการตรวจราบ้านพักให้มากขึ้นด้วย
เพราะถือว่าคุณมีเรื่องของการรอลงอาญาแล้วก็มาก่อเหตุซ้ำอะไรพวกนี้ด้วย
นะคะโอ้โหไม่งั้นน่ากลัวค่ะผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียวด้วย